หลายคนก็กลัวเสือ เออใครชงบ้าง
เออใครชงบ้างนะฮะจะชงเข้มชงหนักชงอ่อนชงน้อยยังไงก็ตาม

อันนี้พูดถึงกาแฟหรือเปล่า ไม่ใช่กาแฟนะ
หมายถึงดวงชะตาราศีของท่าน
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาเกิดปีมะเสง
เขาบอกเขาชงชงกับเสือเหมือนกัน
แฟนเขานะก็เกิดปีวอกชงกับเสือเหมือนกัน
ก็ต้องไปไหว้แก้ชง
ดังนั้นก็เลยไปสารเจ้าพ่อเสือ

แต่ปรากฏว่าไปซื้อของเส้นไหว้เพื่อถวายเจ้าพ่อเสือ
แม่ค้าจัดเซตมาเซตใหญ่
ราคานะคุณ หกพันแปดร้อยสามสิบ บาท

นี่ฮะเทียนหกร้อยเก้าสิบบาทคุณว่าแพงหรือยังแพง
แพงจังเลยอะ เทียนแพงเนี่ยตัวผู้

ผู้หญิงคนนี้ก็เห็นราคาเทียนก็บอกว่าเทียนแพงนะฮะ
แล้วก็ยังมีชุดหมูไหว้เจ้าพ่อเสือชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็สองชุดนะคุณรวมเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
ชุดไหว้เทพเจ้าโชคลาภคือผลไม้อีกแปดร้อยบาท
ไหว้เทพสี่องค์องค์ละสามร้อยบาทก็รวม๑๒๐๐บาท
ชุดกระดาษไหว้ขอพรแปดใบ หนึ่งพันสองร้อย บาท
เสือทองบริวารสี่ชุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท
วัตถุมงคลสี่ชุดหกร้อยบาท
รวมราคาเอาบวกลบคูณหารคุณ หกพันแปดร้อยสามสิบ บาท
ผู้หญิงคนนี้ร้องจากเลยโอ้โห ราคามันถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะ

โดยซื้อจากแม่ค้าร้านหนึ่งนะฮะเพื่อนำไปแก้ปีชง
โดยที่แม่ค้าก็ไม่ได้แจ้งราคาก่อน
แม่ค้าบอกเอาหนูเข้าไปไหว้กันก่อนเลย
แล้วเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์อะไรนะครับ
แล้วก็ในโพสต์เนี่ยผู้หญิงก็โพสต์ไว้อีกบอกว่า
โอ้ยังมีชุดวัตถุมงคลแถมให้อีก
ก็เลยถามป้าเขาป้าวัตถุมงคลหนูไม่เอาได้ไหม
ป้าบอกเอาไปเถอะเอาไปไว้บูชาเนี่ยนะครับ
และทีนี้ครับก็ถามเรื่องของราคา

ป้าก็บอกว่าก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ
สุดท้ายกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือแน่นอน
คนไปไหว้แก้ปีชงกันเยอะเลยนะครับ
แล้วก็ไปเจอไปเจอกับร้านขายเครื่องเส้นไหว้

เจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์คุณ
พร้อมด้วยภูมิกับการสนสำราญราชพันธ์ตำรวจเอก
ทศพรอำภัยพิพัฒน์กุลนะครับ

เพราะว่าทั้งสองท่านก็รู้นะฮะ

คนถามสนสำราญราชตำรวจ
คุณตำรวจจะเข้าไปดูแลยังไงนะครับ
คุณตำรวจเคยตอบคำถามบอกว่าโอ้โห

ทีนี้ก็ต้องลงมาติดตามเรื่องของราคาของเหล่านี้นะครับ

ก็ซักถามถึงการติดป้ายราคาสินค้า
ซึ่งคุณป้าภัยก็คือนางหัดไทยพร

รับว่าป้าไม่ได้ติดป้ายแสดงสินค้าราคาให้กับลูกค้าได้ดูก่อน
แต่บอกปากเปล่าไปเท่านั้นว่าอันนี้เท่านี้อันนี้ราคานี้นะฮะ

คือถ้าถามเรื่องราคาในใบเดิม
ใบนี้มันเป็นราคาเก่าห้าปีแล้วป้าก็เลยไม่เอาออกมาโชว์
เวลาลูกค้าถามป้าก็แค่บอกปากเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
เบื้องต้นถือว่าเป็นความผิดสำเร็จแล้วนะฮะ

แล้วก็จะตรวจสอบสินค้าภายในร้าน
ว่าแต่ละรายการขายเกินราคาอีกหรือเปล่า
หากพบว่ามีความผิดจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนตามระเบียบของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
จะถูกปรับอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะฮะ ป้าได้แสดงราคาไหม ก็บอกปากเปล่าไง บอกว่าปอก อ๋อบอกปากเปล่าไม่ได้เนาะ
เปล่าบอกว่าคุณคะคุณมาไหว้เจ้าอ่าคุณจะไหว้กี่องค์ข้างในมีเทพอยู่หลายองค์ถ้าเจ้าพ่อเสือก็สามร้อยเก้าสิบ
ถ้าคุณจะไหว้เจ้าพ่อใหญ่ด้วย คุณจะไหว้ครบหรือไม่ครบอะคะเต็มใจไหว้ทุก
อย่างบอก มาถึงหน้าร้าน คือคืออย่างนี้
ทำไมถึงมาโพสต์อย่างนี้ ทำให้ร้านป้าเสียหาย ไม่สงสารป้าบ้างเลยเหรอ? อย่างนี้นะป้า

คุณป้านิดนึงคือป้าไปคิดเขาหกพันแปดร้อยเนี่ย
ถ้าเทียบตามสินค้าเนี่ยนะ
คือหนูต้องดูต้นทุนนะป้านะ
อย่างเสือองค์ทองบริวารเนี่ยสี่องค์ป้าคิด

ต้นทุนแบบนานเราจะขายทีหนึ่งองค์หนึ่งก็ร่วมสองร้อย
อืมนี่แหละครับคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามซักแหละครับ
เพราะว่าป้าก็พยายามพูดถึงเรื่องของการที่ถูกโพสต์ไว้
แต่เจ้าหน้าที่บอกป้าหันกลับมาคุยเรื่องราคากันก่อนนะฮะ
นี่ครับทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับป้าภัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
พร้อมกับบอกว่าป้าภัยป้าภัยจัดชุดไหว้ให้ดูหน่อยสิ
ไหว้ที่เป็นข่าวเป็นคราวดราม่ากันอยู่นั้น
ป้าภัยจัดชุดยังไงบ้างนะครับ
ป้าก็บอกว่านี่หนูอยากดูใช่ไหมว่าป้าจัดชุดยังไง
ก็ชุดใหญ่แบบที่เห็นนี่แหละเป็นชุดที่ใช้สำหรับไหว้สองคน
ซึ่งวันเกิดเหตุป้าจัดชุดแบบนี้ให้กับหญิงผู้โพสต์
ให้ไหว้เทพเจ้าในศาลเจ้าพ่อเสือให้ครบทุกองค์
ถือว่าเป็นชุดขนาดกลางนะนะครับ
ส่วนชุดขนาดเล็กถ้าลูกค้าต้องการก็มี

ชุดเล็กนะ สามสิบ บาท ชุดกลาง เก้าสิบ บาท ชุดใหญ่อีก สามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย
ชุดเล็กชุดอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันมีหลากหลายราคานะ
เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับป้าเหมือนกัน
ป้าบอกนะฮะบอกว่าจะนำไปแก้ไขปรับปรุง
แล้วก็จะต้องบอกราคาให้แก่ลูกค้าก่อน
ส่วนที่ไม่ได้แจ้งราคาก่อนในวันเกิดเหตุนั้น

อีกสิบห้านาทีสารเจ้าพ่อเสือจะปิดแล้ว

ก็อยากให้ลูกค้าได้เข้าไปไหว้แก้ปีชง

ก็เลยบอกหนูเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาคิดตังค์ว่ากันอีกที
แต่จริงแล้วที่ลูกค้าบอกว่ามาซื้อประจำเนี่ย

แล้วก็รู้ว่าชุดของที่จะจัดให้มีอะไรบ้าง
และทีนี้เพื่อตัดปัญหาจบปัญหาซะทั้งหมด
ป้าก็เลยโอนเงินคืนผู้เสียหายเต็มจำนวนไปแล้ว
บาทนี่ป้าโชว์สลิปเลยนะฮะ
ก็คนซื้อเขาเต็มใจ
เขาบอกให้ป้าจัดป้าก็จัดสิคะ
ป้าเป็นแม่ค้าแม่ป้าก็ต้องขาย
แล้วเวลาคิดเงินมามีปัญหา

เวลาอยู่หน้าร้านอีกอย่างหนึ่ง
เวลาจะจ่ายเงินอีกอย่างหนึ่ง

เพราะว่าเขาไม่เต็มใจไหว้

ถ้าเขามาช่วยซื้อของป้าสิบปี
ก็น่าจะรู้ป้านิสัยยังไงใช่ไหม
อย่างนั้นคุณจะมาซื้อสักสิบปีอะ จริงไหมคะ
คุณต้องคิดในแง่แบบบางอย่างอย่าฟังความข้างเดียว
ป้าภัยว่าอย่างนี้ป้าปูว่ายังไง

ป้าปูอยู่ข้างร้านกันใช่ไหมร้านติดกัน
คือคุณป้าที่ขายของอยู่ข้างร้านของป้าภัยนั่นแหละฮะ
ป้าปูคุยกับนักข่าวของเราน้ำตาคลอเลยนะ
บอกว่าที่ผ่านมาพวกป้าเองก็ไม่เคยมีปัญหา
เรื่องของการขายชุดเครื่องไหว้นะฮะ
ก็เน้นขายชุดเล็กราคา หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป
แต่ช่วงนี้ราคาสินค้าต่างมันปรับขึ้น
ผลไม้อย่างส้มไหว้ก็ราคาสูงขึ้น

ยืนยันว่าป้าภัยป้าข้างร้านเนี่ย
ขายราคาแบบนี้มาตลอดไม่เคยโก่งราคา

แล้วก็ไปสอบถามคนที่มาซื้อของไหว้ปีชงเหมือนกัน
คนที่มาไหว้ปีชงเขาบอกเขาก็ตกใจนะ
เห็นข่าวทางทีวีเห็นข่าวทางโซเชียลเหมือนกัน

ก็จะซื้อแค่ชุดละร้อยบาทชุดเล็กเท่านั้นเอง

เข้ามาควบคุมราคาให้เป็นธรรมหน่อยนะครับ
โดนโจมตีอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
ทุกคนแม่ค้าตรงนี้เดือดร้อนนะลูกนะ

แต่ถามดูว่าสรรเจ้าเนี่ยรวยทุกรายการเลยนะ
หนูเอ้ยเก็บแต่เงินอย่างเดียว
แล้วมาเผาข้างหน้าร้านเผาข้างนอกอีก

ของไหว้อะไรแพงขนาดนั้นซื้อมาเองเยอะ
พันใช่ไหมคะ ล่าสุดทางศาลเจ้าเขาออกมาโพสต์แล้วเหมือนกันนะ
บอกว่าถ้าลูกค้าหรือว่าคนมาไหว้สารเจ้าพ่อเสือเนี่ย
ถ้าเข้าไปซื้อของไหว้ข้างในก็มีราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
และจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยอำนวยความสะดวกให้ท่านจะไหว้จุดไหนอะไรอย่างไรนะฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าให้ตรวจสอบดีถ้าซื้อข้างนอกก็เป็นความพึงพอใจของลูกค้า
แต่ขอให้คุยเรื่องราคากันให้เสร็จสิ้นก่อน
อืมนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยนะคะ
บอกว่าแก้ชงได้ไหมไม่รู้กับราคาเกือบเจ็ดพันแต่ที่แน่จนแน่เลย
ถ้าต้องแก้ชงแบบนี้ทุกปีนะคะหลายคนบอกว่าทำไมป้าไม่ติดราคาให้เรียบร้อยล่ะ

ติดราคาไปเลยถ้าป้าบอกว่าพอดีสารมันจะปิดแล้วก็เลยรีบจัดให้เขาไปไหว้ก่อนใช่ไหม
เลยไม่ได้คุยราคาเอาว่าป้าภัยป้าภัยติดราคาไว้เลยนะ
ว่าชุดใหญ่กี่บาทชุดกลางกี่บาทชุดเล็กกี่บาทเทียนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ให้ลูกค้าตัดสินใจเอง จะได้จบเนาะ ถูกต้อง